ประชาชนหลายคนยังคงเดินทางไปกราบสักการะพระบรมราชสรีรางคาร
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ที่วัดราชบพิตรสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหารนะคะ
ซึ่งก็จะเปิดให้ประชาชนกราบศักระบริเวณด้านหน้าพระอุโบสถ
เจ้าหน้าที่ได้เปิดให้ประชาชนทยอยเดินทางเข้าไปกราบสักการะ
พระบรมราชสรีรังคารบริเวณเบื้องหน้า
พระบรมชายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้านหน้าพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนำพระสงฆ์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร
ดิษฐานพระบรมราชสรีรังคาร
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
โดยในช่วงเช้ายังไม่ได้เปิดให้ประชาชนเข้าไปกราบสักการะพระบรมราชสรีรังคาร
แต่ก็มีประชาชนบางส่วนเดินทางมารอด้านหน้าพระอุโบสถแล้ว
จึงร่วมกันสวดมนต์อยู่ด้านนอก
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำพระบรมชายาสาธิสลักษณ์ในหลวงราชการที่เก้า
มาประดิษฐานบริเวณด้านหน้าประตูทางเข้าพระอุโบสถ
แล้วเปิดให้ประชาชนกราบสักการะพระบรมราชสรีลังคารตรงจุดนี้
หลายคนก็นำพวงมาลัยมากราบสักการะด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ส่วนใหญ่ก็ตั้งใจจะไปกราบศักระพระบรมราชสรีลังคารทั้งสองวัด
ก็คือวัดราชบพิตรสถิตมหาศรีมารามแห่งนี้และวัดบวรนิเวศวิหาร
เมื่อช่วงพระราชพิธีก็ทำงานอยู่ด้านบริเวณด้านนอกครับ
ไม่มีโอกาสได้เข้ามาบริเวณด้านในก็เลยตั้งใจที่จะมากราบพระบรมราชสรีรางคารครั้งที่สองวัดนี้นะครับ
เพื่อระลึกถึงพระองค์ท่านครับ อยากจะฝากให้ประชาชนคนไทยครับได้น้อมนำพระบรมมา ที่ที่ท่านได้ปฏิบัติไว้
มาน้อมนำแล้วก็ปฏิบัติต่อครับผม
สำหรับที่วัดราชบพิสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหาร
ยังไม่มีกำหนดการเปิดให้ประชาชนเข้ากราบสักการะพระบรมราชสรีรังคารอย่างชัดเจน
เบื้องต้นทางวัดจะมีการทำวัดเช้าทุกวันเวลาเก้านาฬิกาและทำวัดเย็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ช่วงเวลานอกจากนี้จะเปิดให้ประชาชนสามารถกราบสักการะพระบรมราชสรีรังคารได้จากด้านหน้าพระอุโบสถ
ขณะนี้นะครับก็ยังคงมีประชาชนทยอยเดินทาง
ทำให้ไม่มีประชาชนเนืองแน่นมากนะครับยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน